โดยเฉพาะวงการโทรทัศน์ค่ะแล้วก็วงการมายาของเรานี่แหละ
เพราะในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีลิงคึกคักนี้นะคะ
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศจะออกมาฟันทงวงการมายา
พร้อมกับเผยให้ฟังด้วยว่าเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นค่ะ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะผ่านพ้นไป
เป็นปีแห่งความเหนื่อยยากของวงการทีวี
รวมถึงวงการมายาคนบันเทิงล้นตลาดงานไม่เพียงพอ
จนเกิดปรากฏการณ์ขายตัวข้ามค่ายฉีกสัญญา
ตามคำทำนายของผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศที่เคยทำนายถ่ายทักเอาไว้
ส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โหนฟันทงเผย
วงการบันเทิงไทยเข้าสู่ช่วงพลิกฟื้นผ่อนคลาย
เตรียมเปิดประตูสู่ความรุ่งโรดในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า
ได้ชี้แนวทางเป็นเข็มทิศชีวิตบนเส้นทางมายา
ให้คนบันเทิงอย่าเล่นตัวอย่าเลือกงาน
อย่าเกี่ยงเงินน้อยแล้วจะมีที่ยืนในวงการ
อีกทั้งยังเป็นปีของศิลปินดาราหน้าเก่าที่เคยอับแสง
จะกลับมาเจอจรัสฉายรัศมีอีกครั้ง
ส่วนดาวดวงใหม่ที่จะเข้ามาประดับวงการ

ขณะที่ซุปเปอร์สตาร์จะยังคงค้างฟ้า
ถ้าเจ้าตัวไม่รู้สึกเบื่อหน่ายวงการมายาไปซะก่อน
ปีสองพันห้าสิบเก้าเป็นปีที่ผ่อนคลายจากความเหนื่อย
เป็นการเตรียมตัวรุ่งโรธ

ดาราที่ยังพออยู่ได้แล้วมีผลงาน

เพื่อเป็นการบูชาจิตวิญญาณในความเป็นศิลปิน
คือดังไปแล้วแล้วหายไปเวลาหนึ่งจะกลับมา
ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีดารามีกลับมาหลายคน
ก็ที่ที่เงียบไปจะกลับมาหมดเลยนะ
แม้กระทั่งว่าแก่ก็กลับมาได้นะ
กลับมาบางคนกลับมาเป็นคนแค่ผลิตแค่
เป็นเหมือนเขาเรียกเพลงปล่อยไปเพลงนึงนะ

ปีนี้เป็น๓ปีแห่งการเกิดดาวดัง

มันต้องมีความฝ่ายฝันปรารถนาจะอยู่ในวงการ
มันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเหนื่อยแล้วพัก
มันก็จะค่อยฝ่อไป
ผลผลิตของอุตสาหกรรมบันเทิง
หากเป็นเนื้อหาที่ว่าด้วยการเชิดชูเอกลักษณ์
ศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทย
โหนชื่อดังการันตีจะเป็นเทรนด์ที่ประสบความสำเร็จ

ผมดูแล้วว่าปี
ถ้าเป็นเรื่องของวงการบันเทิงที่เป็นภาพยนตร์นะ

จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความเร็จถล่มทลาย
ความเป็นชาติไทยเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ที่
ศิลปะวัฒนธรรมผ้าไทย
การแสดง ละครภาพยนตร์

ส่วนการเจาะดวงดาวดังเป็นรายบุคคล

ฝากเตือนคนมายาที่เกิดในราศีพฤกษก

รวมไปถึงอุบัติเหตุจากสัตว์มีพิษ
รวมถึงราศีกุมและราศีสิงศ์
ประคองตัวเองอยู่ในความไม่ประมาท
เพราะมีเกณฑ์ตั้งคันแบบปุบปับฉับพลัน

เป็นข่าวสะเทือนวงการได้
ราศีเนี่ยนะ สิงห์ กับกุมเนี่ย

ต้องระวังอุบัติเหตุแบบฉับพลัน

ให้จำเหตุการณ์ ของอาทิตย์ทองจินดา
มันจะเกิดทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางเครื่องบิน
เหมือนคุณเจมส์เรืองศักดิ์
แล้วก็เกิดยุงงูหรือสัตว์มีพิษกัด

ส่วนราศีสิงห์เนี่ยกับราศีกุมเนี่ยดารานะสองราศีนี้นะ

ตั้งคันหรือมีเรื่องเฉาคลิปหลุดมีปัญหา

หนูก็ไปหาดูรายชื่อมันก็มีอยู่แล้ว
คุณดาราที่เคารพและรักนะขอรับ
ปีนี้ไม่ได้ทายเลยว่าใครเป็นอะไรยังไงครับ

เพราะฉะนั้นคุณอย่าร้อนตัวนะครับผมกลัวมากเลยครับปีนี้ผมปีชงนะครับ